ปุ๊บนะคะคุณผู้ชมก็เดินทางมา
ทันทีเลยบันเทิงไทยรัฐของเรา

ไปเที่ยวยุโรปสิบสี่วันซึ่ง
ก่อนหน้านี้เนี่ยกันก็เพิ่งจะควงหวานใจ

คุณพลอยไม่ใช่พลอยพิมรจิตคุณพลอยแฟนเขาที่คบหากันมานาน

ไปคบกันนานแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชม

ยากูซ่าเนี่ยเคยเจ็บปางตาย

แต่ว่าตอนนี้น้องน่าจะหายดีแล้ว

เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือเราไม่สามารถ
เปลือยเขาได้ตอนแรกจะโชว์คนสวย

ไม่ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะพี่แจ๊คอยู่ดีก็จะแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแก่ไงก็ไม่รู้อะ อ่าภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นอีก ตัวหนึ่งนะแต่ว่า ยากุซ่าเนี่ยเป็นชิบะใช่ไหม อืม ใช่ คือน้อง เออถูกต้อง
แล้วเพราะว่ารักน้องนะคะแล้วเพราะว่าน้องรักไม่ใช่รักน้อง
คุณเชียร์ที่คำพรเองก็เคยประสบเหตุน้องหมาข้างบ้านมางับเจ้าไม้หมอน
แล้วก็มีเรื่องมีราวขึ้นโรงพักงานนี้พี่ชายอย่างกันจะให้คำปรึกษาอย่างไร

ที่เขามาปรึกษาไม่ได้เพื่อจะเอาผิดคู่กรณีเขานะแต่เราแค่บอกว่าอ่า
ถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างที่น้องเชียร์เล่าคือเขามากัดเราถึงในบ้าน
จริงแล้วมันมีกฎหมายคุ้มครองคือเขาจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดความเสียหาย
โอเคหายแล้วยากูซ่าก็โอเคขนขึ้นเกือบเต็มแล้ว
ไม่แล้วครับตอนนี้สบายเลย อืมก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องได้เลยนะคือต้องบอกว่า
ไม้หมอนเนี่ยหมาของคุณเชียร์ที่คำพรเนี่ยเป็นหมาที่เขามีแค่สาม
ใช่เป็นหมาพิการ ใช่แล้วก็โดนหมาข้างบ้านเนี่ยเข้ามาขย้ำ
แต่การที่หมาบ้านอื่นเข้ามาขย่ำหมาในบ้านเราถือว่าผิดกฎหมาย
เขาก็มีพรบคุ้มครองกันอยู่เดี๋ยวก็ต้องรอตามกันต่อไป
ใช่คือประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นโอ้โหที่ดาราหลายคนเจอนะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอแบบนี้ก็ลองดูแล้วกันศึกษาข้อมูลกันดูนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายเหมือนกันนะ